เมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะคนเขาเห็นภาพเขาบอกว่าบ้านเหมือนกับเป็นอะไรบ้านมดเหรอ?

ทีนี้จากจากรังมดที่ว่ามาดูรังพึ่งกันหน่อยไหม ดีฮะ
ไม่ได้ไม่ได้น้อยไม่ใช่รังเดียวแน่นอนค่ะมากันเป็นร้อยเลยคุณผู้ชม
เนี่ยแล้วเขาเตรียมนะจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ครับ
มองไปบนต้นไม้โอ้โห แบบนี้คุณ รังผึ้งหลวง โอ้โห
นี่ค่ะคือบินอพยพหนีไฟป่ามาแล้วก็มาทำรังอยู่ตรงนี้นี่เป็นร้อยกว่ารังบนต้นไทรใหญ่เลยนะคะ
พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนที่ลำปางค่ะซึ่ง หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าโหยเป็นไปได้ไงเนี่ย
พึ่งหลวงมาสร้างรังเป็นร้อยรังอยู่บนต้นไทรแล้วต้นไทรมันใหญ่มากสูงสามสิบกว่าเมตรอะค่ะ
กลางป่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนที่ลำปาง อยู่ห่างจากน้ำตกแม่ปานเนี่ยสัก แปดร้อย เมตรได้
กิ่งก้านสาขาต่างๆของต้นไทรเต็มไปด้วยรังผึ้งโอ้นี่มาทำรังอยู่แบบนี้นะคะ ครับ
แล้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองที่อำเภอแม่ปานเนี่ยก็คือนายกชำนาญเลียบโลกเนี่ย
ให้ฟังว่าชาวบ้านเขาร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้เอาไว้กว่า หนึ่งพันแปดร้อย ไร่
ช่วงหน้าแรงจะมีพึ่งหลวงเข้ามาอาศัยทำรังทุกปีค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นผืนป่าที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่สูงนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเขาไม่มารบกวนพึ่งเหล่านี้
ฝูงพึ่งก็เลยเพิ่มจำนวนโอ้โหยุบยับยุบยับไปหมดเลยคุณผู้ชม
เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะ
ทางภาครัฐเองจะร่วมมือกับผู้นำชุมชนชาวบ้าน
พัฒนาให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ทุกคนจะได้มาศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติ
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนลำปางต่อไปด้วยนะคะ
พื้นที่ตรงนี้มีอะไรให้น่าศึกษาเยอะให้น่าเที่ยวเยอะนะ
แล้วมีรังพึ่งเป็นร้อยแบบนี้แสดงว่า
อุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศดี
แต่ทีนี้ถ้าจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ก็ต้องดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนะ
ใช่กลัวไงว่าแบบเดี๋ยวพึ่งบินมาแล้วโดนพึ่งต่อยอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าไปเที่ยวได้ใกล้มีน้ำตกแม่ปานสวยเลยนะคะ ครับ